กระดาษให้พร้อมรอจดเลยในหัวเขียวข่าวเด็ด

เจ็ดร้อย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาราคากันเลยเหรอ

คือเป็นปลาไหลเผือกลายหินอ่อน
อันนี้แปลกไอ้ปลาไหลทองหลบไปเลยนะ

เจ้าของบ้านคือพี่วัชรพงศ์ประหยัด
ไม่ใช่อุปนิสัยเขานะหมายถึงนามสกุลเขาประหยัด

ในคลองส่งน้ำในหมู่บ้านโนนพลวง

ชาวบ้านรู้ไหนพี่วัชรพงศ์ไหนขอดูหน่อย

ป้าก็มาเลยมาดูกันโอ้โหนี่ล้อมวงกันเลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วเห็นว่าส่องหาตัวเลขแล้วเจอด้วยนะ

โอ้ดูสินี่กำลังเลื้อยเป็นตัวเลข
เนี่ยเป็นตัวเลขสี่หกเจ็ดเนี่ย เลขอะไร

นี่บางคนบอกเห็นสองนะเห็นสี่
เห็นหกเห็นเจ็ดนะก็แล้วแต่ตาคน
แต่เห็นเป็นลายหินอ่อนอย่าไปปูกระเบื้องนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่นะนี่ปลาไหล ครับ ครับ แปดร้อยป่ะ ให้ ให้ เออเอาไปดูไปดูมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวหัวช้าง มะพร้าว ยังอีก ยังไม่หยุด มีอะไร เป็นยังไง ยังไง

ดูเนี่ยเหมือนหัวช้างไหมอ่าดูดูดูดูนี่นะครับคุณผู้ชมฮะ นี่คือบ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่สองนะครับที่ ไหน
นายสมพิษนะครับเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าจู่นะครับ
โอ้โหก็มีอะไรก็ไม่รู้มาเข้าฝัน
บอกว่าในรั้วบ้านเนี่ยมีของดีอยู่นะตื่นเช้ามานะครับ
เขากับเมียก็เดินหากันอะไรแปลกวะอะไรแปลกวะไปเจอ
ต้นมะพร้าวปลูกอยู่หลังบ้านนี่แหละครับลักษณะเป็นแบบนี้
ก็เลยเล่าเรื่องราวให้คนในครอบครัวฟังทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดี
เชื่อว่าเป็นโชคเป็นลาบนะครับพอชาวบ้านมันดีเสียงดังไงดอมน้ำแข็ง
ชาวบ้านได้ยินชาวบ้านมาดีดีขอดูด้วยมาขอเลขหน่อย
ชาวบ้านก็พาแป้งมานะครับพาแป้งมารูปรูปรูปรูปรูป
เขาบอกเห็นเลขเห็นเลขอะไรฟังจากปากเขาดีกว่า
พี่เสื้อแดงเห็นหนึ่งสาม คุณยายนะนั่งข้างเห็นสามหนึ่ง ลอง แลกที่กันนั่งดิ แลกที่กันนั่งดิ เออ โอ้คนนี้รูปแป้งใหญ่เลย
ปรากฏว่านะครับเลขที่ชาวบ้านเนี่ยผมเขาก็พูดไปแล้วนะเขาพูดไปแล้วนะ อุตะ อุตะ จุดเลขทูบ ออกมาได้เลขอะไรดูนี่ ทำไม อะ
หนึ่งสามสาม เฮ้ย
นะครับที่อุตะเนี่ยบอกว่าเบาได้เบาเบาได้เบา
ครับนะเอาพอหอมปากหอมคอ พอให้ลุ้นสนุกสนุก
อย่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะเดี๋ยวต้องไปอยู่วัดนะ
อันนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วไงอันนี้ได้หนึ่งสามสามมาใช่ไหม

พี่เบิร์ตของพี่เบิร์ตมะพร้าวแปลกใช่ไหม

ถูกต้องแล้วก็มาลักษณะแบบนี้ขาวไม่ใช่ราค่ะคุณผู้ชมแต่คือแป้ง
ป้งที่เอามาโรยผ้าสามสีก็ต้องมากล้วยน้ำว้านะคะอะบ้านเลขที่ล่ะบ้านเลขที่แปดทับหกค่ะของคุณป้าสิริมาอยู่ที่บัวใหญ่โคราชเผื่อใคร
อยากไปรูปใครอยากไปคลำใครอยากไปดูนี่ก็คือหาชาวบ้านเขาก็
มาดูที่ปลีกล้วยนับผลกล้วยเอาแป้งมารูป
ปลีกล้วยที่ออกกลางลำต้นเนี่ยติดผลออกมาสองหวี
หวีแรกสิบห้าผลหวีที่สอง สิบสามผล
คุณป้าเองน่ะเขาบอกว่าป้าว่ากล้วย
กล้วยมันเท่ากับเลขอะไรนะเลขอะไรนะ
เก้า เก้าละกันอะแล้วกลางลำต้นที่ออกมาลำต้นมันตั้งตรง
เลขอะไรนะตั้งตรงตั้งตรง หนึ่งเก้าหนึ่งละกันหรือหนึ่งเก้าก็ได้ หนึ่งเหรอ
ดอมเดี๋ยวนี้มาทางนี้แล้วเหรอโอ้โหสุดยอดฝีมือจริง
ไปงานบวงสวงพญานาคเก้าเสียนบ้างคุณผู้ชมในงานเนี่ยก็มีคนที่เขากราบไหว้
บูชาไปร่วมงานกันเยอะ แล้วก็โดนพญานาคแฝงร่างเท่านั้นไม่พอเงย โอ้โห
หน้ามองฟ้า เดี๋ยวให้ดูมี เมฆ โอ้นี่มุมสูงมุมสูง โอ้ย เฮ้ยโอ้ หมุนหมุนหมุนไม่หมุนด้วย
หมุนด้วยโอ้ปวดหัวแล้ว นี่ โดรนบินออกมาบินออกมาแล้วเห็นเมฆ
เมฆพญานาคด้วยคุณผู้ ชมฮะ อาจจะดูในพิธีกันก่อน เห รอ
นี่ที่วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรีครับ

นี่ไงเสียญพญานาคไง
แล้วเจ้าอาวาสวัดอย่างพระมหามานพ
จัดงานพิธีบวงสวงองค์อนันตนาคราชครับ
เพื่อประดิษฐานวัดพังม่วง
คนก็มากันเยอะแหละมากราบไห้บูชากัน

แล้วก็นิมนต์หลวงปู่สมบุญอายุร้อยสองปี
วัดลำพันบองเป็นประธานในพิธีด้วย

แสงสีเสียงมาเต็มเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ครับ
โดยองค์อนันตนาคราชวัดพังม่วงจัด
สร้างเป็นพญานาคเก้าเซียนสูง เก้าจุดหนึ่งเก้า เมตร
เมตร กว้าง สามจุดห้าศูนย์ เมตรครับ
รายล้อมด้วยนาคบริวารทั้งสี่ทิศ

เป็นองค์พญานาคใหญ่ที่สุดในสุพรรณแล้ว
ระหว่างทำพิธีเกิดเหตุอัศจรรย์

ปรากฏเมฆลักษณะคล้ายเสียนพญานาค

แล้วผู้ร่วมพิธีบางคนองค์ลง
ทำท่าทางคล้ายพญานาคมาแฝงร่าง
เดี๋ยวต้องดูลักษณะว่าพญานาคแฝงแล้วเป็นยังไงนี่

พ่นน้ำป่ะเนี่ย พ่นน้ำแล้วมั้งเนี่ย
หลังเสร็จพิธีบวงสวงก็จุดประทัดเบิกเลิก

ปรากฏเลขหางประทัด ห้าเจ็ด ครับ
แล้วก็เก้าแปดสองแบบนี้คุณผู้ชมก็ตามแต่ความเชื่อนะ

เปล่าอันนี้พี่เมื่อยพี่เปลี่ยนอิริยาบท
หมอบอกว่าให้คุณเบิร์ตเปลี่ยนอิริยบททุก
นึกว่าอะไรแฝง ร่าง ครับ หนึ่ง ชั่วโมงเปล่าเปล่าพี่อ่านต่อเลยนะ เออพี่อ่านต่อเลยอะคุณผู้ชมครับไปดู
ท้าเวสวรรณสร้างจากเงินนะครับแห่งเดียวในโลกที่อยู่หน้าพระอุโบสถเงิน
หลังแรกของโลกชื่อวัดศรีสุพรรณแต่อยู่ที่เชียงใหม่นะ
นี่แหละฮะการขอโชคขอลาบนะครับโอ้โหนี่เอากระเป๋าสตางค์มา
โทรศัพท์มือถือมาไปลอดใต้หว่างขาของท้าเวสวรรณสามรอบ
แล้วก็เอากระเป๋าสตางค์เอาโทรศัพท์มือถือไปตบกับกองเงินกองทอง
ที่ฐานของท้าเวสุวรรณฮะแล้วก็อธิษฐานนะครับคุณผู้ชมฮะ
คือก่อนอันนี้ไม่กี่วันมีนักท่องเที่ยวจากฝางฝางที่เชียงใหม่นั่นแหละ
มาขอพร บอกให้ขายที่ดินได้หน่อยเถอะไม่กี่วันต่อมาขายที่ดินได้มากกว่าสามแสนบาท
ก็เลยเอาดอกไม้สีแดงมาแก้บนเอาไว้
ช่วงเย็นครับช่วงเย็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
มาร่วมพิธีฮ้องขวัญแบบล้านนากับพระมหานรเทพ
ที่มีการเทศเป็นแบบกรอนและทำนองมีลูกคอเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าชั้นนะ
น้ำเสียงไพร้อหน้าพระอุโบสถเงินนี่แหละมีการร่วมกันจุดเทียน
แล้วก็รับพรผูกข้อมือจากพระครูพิทักษ์สุทธิคุณเจ้าวาดวัดศรีสุพรรณนะครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะฮะ
ก็เดินเวียนนะครับรอบพระอุโบสถสามรอบ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของนักท่องเที่ยวสายหมู่อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับ
มามาไอดอลด้านตัวเลขค่ะต้องมายังไงก็ต้องดูดูซิว่า
แต่ละคนเนี่ยจะรวบรวมเลขอะไรแล้วมันเหมือนกันไหม
เริ่มที่คนแรกก่อนเลยค่ะคนแรกนี่เลยเจ๊ฟองเบียร์งวดหนึ่งพฤศจิกา
ให้เลขเก้าตัวใหญ่แบบนี้

ใช่ก็จับคู่ให้ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดห้าเก้า แบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีเลขสามตัวให้มองเห็นตรงท้ายใช่ไหมคะ

เจ๊ฟองเบียร์แล้วต่อด้วยเจ๊นุกละกันบารมีมหาเห็งให้เลขอะไรอะเจ๊นุก
เอาศูนย์ตัวใหญ่แล้วก็นำหน้าด้วยเลขศูนย์อย่างที่ทุกคนเห็น
ส่วนมุมบนจัดชุดสามตัวให้อะเก้าศูนย์สี่สองศูนย์หกแบบนี้นะคะ
และของหมอไก่ล่ะหมอไก่ดูหน่อยละกันค่ะ
หมอไก่ให้เลขมหาทักษะนะคะ
ก็เลขห้าทิศอันนี้แคปหน้าจอเอาไว้เลยเอาไปสลับจับคู่เอานะคะ